มาดูคดีนะคะที่เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ช่วงปลายปีก็คือพฤศจิกายนนะคะ
มีคนร้ายทำทีเป็นพฤติการก็คือลักษณะของการตบทรัพย์นะคะ
ขับรถไปตามท้องถนนไปปาดหน้ารถคนอื่น
แล้วทำทีเป็นว่าตัวเองถูกชนสร้างให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา

ขอเรียกเงินจากคู่กรณีเขาให้เท่าไหร่ก็เอา
คือเรียกไป หกพันห้าร้อย บาท ถ้าเขามี สองพัน ก็เอา

คนที่เป็นผู้เสียหายเขาไปแจ้งความไว้นะคะ
ผ่านไปหกเดือนค่ะตอนนี้จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วนะคะ
ชื่อว่าในตื๊ดนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เขาไม่ได้ทำคนเดียวนะ
ทำเป็นขบวนการเลยและทำในหลายพื้นที่ด้วย
ที่เกิดเหตุที่เป็นคดีความเกิดขึ้น

แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาตระเวนก่อเหตุแบบนี้
พิจิตรนครสวรรค์และหนองบัวลำพูนะคะ
ตำรวจสพบ้านไผ่ค่ะควบคุมตัวนายวิสรุธอนันทวัน
หรือว่าตื๊ดอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวร้อยเอ็ด
ตื๊ดเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดพล
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะร่วมกันกันโชคทรัพย์

โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
นำตัวไปทำแผนค่ะบนถนนสายบ้านไผ่เปลือยน้อย

คดีนี้ย้อนกลับไปเกิดขึ้นหกเดือนที่แล้วค่ะ

นายธนาประเสริฐยิ่งและนางวันนาประเสริฐยิ่ง
ขับรถกระบะไปตามถนนสายบ้านไผ่เปยน้อย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนายวิสรุธผู้ต้องหา
ขับรถกระบะมาปาดหน้าแล้วก็เกิดการเฉียวชนขึ้น
ขณะเกิดเหตุมีหญิงสาวชื่อบุ๋มเนี่ย
นั่งมาด้วยหนึ่งคนอยู่ในรถของผู้ต้องหา

นายวิสรุธอ้างตัวว่าเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอก
แล้วก็ไปเรียกเงินจากสองสามีพันรยาหกพันห้าร้อยบาท
แต่ผู้เสียหายบอกว่าเขามีอยู่สองพันบาท
ก็เลยให้ไปทั้งหมดนี้เลย สองพัน บาท
หลังจากนั้นนะคะผู้เสียหายเอ๊ะตะหิดตะหิดไม่น่าใช่ตำรวจ

จะมาเรียกเงินแบบนี้ได้อย่างไรนะคะก็เลยไปแจ้งความนะคะ
จากการสอบสวนพบว่าหลังก่อเหตุ

นายวิสรุธและเพื่อนสาวที่ชื่อบุ๋ม
ขับรถไปสมทบกับเพื่อนอีกสามคน
รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็ไปก่อเหตุลักษณะคล้ายกันอีกนะคะ
ในพื้นที่พิจิตรนครสวรรค์หนองบัวลำพู
มีผู้เสียหายอีกหลายราย
กระทั่งเจ้าหน้าที่ก็สืบทราบมานะคะ
ประติดประต่อเรื่องแล้วก็มาจับกลุ่มได้ในที่สุด
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพในตื๊ด
ผู้ต้องหาเปิดเผยว่าการตบทรัพย์ผู้เสียหายบนท้องถนน
เขาได้รับการสอนงานมานะ
เขาใช้คำว่าสอนงานมาจากกลุ่มมิจฉาชีพ
กลุ่มหนึ่งที่ทำ พฤติกรรมแบบนี้ลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วเขาก็เห็นว่ามันได้เงินง่ายก็เลยรวมตัวกับเพื่อน
โดยมีนางสาวบุ๋มที่นั่งรถกระบะมาด้วย

ขับรถปาดหน้าเหยื่อบนท้องถนน
แล้วก็ลงมาเรียกค่าเสียหาย
รับว่าก่อเหตุในพื้นที่มาแล้วแบบนี้ที่เขานับได้นะ

เงินที่ได้เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและเอาไปเที่ยวเตรนะคะ

ระบุบอกว่าหากผู้เสียหายรายใดเคยสงสัยว่าตัวเองเคยถูกตบทรัพย์ลักษณะแบบนี้
เดินทางมาชี้ตัวได้เลยนะคะที่สพบ้านไผ่
เจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการ
ซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าในตื๊ดเองเขาก็บอกว่าไม่ใช่เฉพาะเขา
แล้วก็นางสาวบุ๋มเท่านั้นยังมีอีกหลายคนที่ร่วมขบวนการนี้นะคะ